มากันที่เรื่องราวที่น่ารักของเหล่าสัตว์กันบ้างดีกว่า
เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความรักของสัตว์ต่างสายพันธุ์อีกแล้ว
เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันบ่อยมากเลย
วันก่อนเนี่ยนะเป็นเรื่องของไก่กับสุนัข
แล้วก็มีทั้งคนกับปลาก็มี
คราวนี้เป็นเรื่องของสุนัขกับแมวค่ะ

จริงมันเป็นคู่รักคู่แค้นคู่กัด

มาเจอกันสู้กันทุกทีใช่ไหมเพลงพี่เบิร์ตบอกมา
แต่ว่าสุนัขพันธ์พุดเดิ้ลตัวนี้คือเจ้าก๋วยเตี๋ยว
นี่เจ้าก๋วยเตี๋ยวนะคะเขามีนิสัยแปลกเหมือนกันนะ
คือเจ้าก๋วยเตี๋ยวเขาชอบเล่นกับแมว
แมวตัวนี้เจ้าของเขาก็เลี้ยงไว้เหมือนกัน
คือมันจะผิดปกติจากนิสัยของสุนัขทั่วไป
เพราะว่าสุนัขเขาก็จะไม่ค่อยชอบแมว
เจอกันทีไรก็ ใส่กันตลอดเลย
นางพัทยาทาแสงอินชาวเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าลูกชายนำเจ้าก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยงไว้ตั้งแต่ตัวเล็กแล้วค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะมีแมวพัดหลงออกมาอาศัยอยู่ในบ้านด้วย
ก็อาจจะทำให้เจ้าก๋วยเตี๋ยวคิดว่าตัวเองเป็นแมว
ก็เลยเล่นกับแมวมีความผูกพันกับแมวเพราะว่าคิดว่าเออตัวเองหน้าตาแบบนี้แน่เลย

ถูกต้องแล้วก็มักจะหยอกล้อกันไปมาแบบนี้ค่ะกับเจ้าตัวเก่าก็คือสองตัวซึ่งเป็นพ่อแม่ของเจ้าตัวดำนี้
เจ้าตัวสีดำนี้มีชื่อว่าเจ้าโจ๊ก
โจ๊กก็คอยเป็นเพื่อนเล่นกับเจ้าก๋วยเตี๋ยวตลอดเวลาจนบางทีเนี่ยนะเจ้าโจ๊กเขาบอกรำคาญ
โจ๊กบอกตอนไหนก็ไม่รู้แต่รู้ด้วยสัญชาติยานว่าเจ้าโจ๊กเนี่ยปีนต้นไม้หนี
รำคาญก๋วยเตี๋ยวมากเลยมายุ่งเกาะแกะวอแวร์ตลอด

นิสัยของแมวเนี่ยบางทีเขาจะขี้รำคาญ
นางพัทยาบอกว่าทุกวันก็จะพาก๋วยเตี๋ยวไปขายของ
เป็นที่มาของชื่อก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ
อยู่ในตลาดสดอำเภอฮอตแต่เจ้าก๋วยเตี๋ยวก็
มักจะแอบเดินข้ามถนนกลับมาเล่นกับเจ้าโจ๊กที่บ้านตลอดเลยอะ
เพราะไม่ชอบไปขายของด้วยไม่ชอบเจอคนชอบอยู่กับแมวมากกว่า

คืออาจจะเคยเล่นกับสุนัขด้วยกันแล้ว
สุนัขด้วยกันก็เลยไล่บอกไปเล่นกับแมว